คุณผู้ชมครับวันนี้นายกรัฐมนตรีเปิดทำเนียบรัฐบาลหารือทวิภาคีกับผู้นำจีนและฝรั่งเศส
ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยโดยรอบศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์
เป็นไปอย่างเข้มข้นครับเพราะว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเคลื่อนไหวในช่วงบ่าย
ติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ รายงานสดมาจากศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์

วันนี้ค่ะผู้นำหลากหลายประเทศนะคะได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ได้มีการหารือทวิภาคีกันที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดทำเนียบให้การต้อนรับและหารือ
ได้ขอรับการสนับสนุนจากฝรั่งเศสในฐานะสมาชิก จี
พลเอกประยุทธ์ก็ ขอให้ฝรั่งเศสเร่งรัดการดำเนินการ
ยกเว้นการตรวจลงตราสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางราชการไทยฝรั่งเศสนะคะ
ซึ่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็ได้รับปาก
โดยบอกว่าจะเร่งรัดการดำเนินการ
ซึ่งคาดว่าภายในเดือนมกราคมปีหน้า
จะมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ

ผู้นำคนสำคัญประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
นายศรีจิ้นผิงและภรรยาค่ะ
ก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชาพร้อมภรรยา
ก็ไปให้การต้อนรับที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
บรรยากาศนะคะก็เป็นไปอย่างชื่นมื้น
ซึ่งการเดินทางมาประเทศไทยของนายศรีจิ้นผิง
ถือเป็นการมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรก

หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีค่ะ

นายกรัฐมนตรีจะเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงอาหารค่ำ
ที่หอประชุมกองทัพเรือค่ะ
ก็มีการหารือการค้าและการลงทุนที่เปิดกว้างและยั่งยืน
ที่มีนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
พร้อมกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจค่ะ

ถือเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้
ทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูล
แล้วก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจภูมิภาค
มีความเชื่อมโยงกันอย่างไร้รอยต่อต่อไปค่ะ อย่างที่เราเห็น
บรรยากาศในเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะคะก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมายื่นข้อเรียกร้องนะคะ ทำให้บรรยากาศรอบพื้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันนี้ค่ะ
ก็เต็มไปด้วยการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ
ตำรวจนะคะได้มีการตรวจตราแล้วก็มีการตรวจกลุ่มคนที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ
ที่จะเข้ามาในพื้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจค่ะขณะเดียวกันนะคะ
ก็จับตาในการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะคะ
ที่จะเดินทางมาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พรุ่งนี้นะคะเป็นการประชุมครั้งสำคัญนะคะ
ผลเอกประยุทธ์ก็จะเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดค่ะรวมถึงนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าพรุ่งนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มรัศดรแล้วก็หลากหลายกลุ่มนะคะ
ที่ได้ประกาศไว้ว่าจะเดินทางมายื่นข้อเรียกร้องนะคะ
ที่ บริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจนะคะ
พรุ่งนี้ต้องจับตานะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะสามารถ
เข้ามาถึงบริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจได้หรือไม่ค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก่อติดค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ